ไปดูอุบัติเหตุนะคะที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสุโขทัย
ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม
มีคนขับรถเก๋งชนคุณตาอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี

หายตัวไปกว่าสี่วันท้ายที่สุดแล้วเนี่ยนะตำรวจตามตัวได้แล้วนะคะ
นายวิรัติแก้ววิมลอายุสามสิบสามปีค่ะ
มอบตัวกับตำรวจภูทรเมืองสุโขทัยเมื่อวานนี้
พุ่งชนนายประเสริฐพันชงอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี
ขณะที่กำลังขี่จักรยานได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม
โรงพยาบาลพิศนุเวศจังหวัดพิศนุโลกค่ะ

เพราะว่าต้องตรวจเรื่องของสมองแล้วก็คุณตาท่านอายุเยอะแล้วนะครับ
เหตุการณ์นี้ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้นะฮะ

สุดท้ายก็ต้องเข้ามามอบตัวกับตำรวจ
โดยนายวิรัติอ้างว่าก่อนเกิดเหตุได้ขับรถ
กลับจากซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อในตัวเมือง
พอถึงที่เกิดเหตุบริเวณหน้าวัดราชสัทธาธรรมถนนจรดวิถีทอง
รถเกิดฉลับเข้าข้างทางแล้วก็

แล้วเขายืนยันด้วยว่าเขาไม่ได้คิดจะหลบหนีนะคะ
ขณะที่นางอัชราเกรดแก้วเจ้าของรถเก๋ง

บอกว่านายวิรัติได้มาขอยืมรถขับไปในเมือง

จนกระทั่งเช้าวันรุ่งขึ้นก็นำรถมาคืน
แล้วก็บอกว่าไปขับรถชนถังขยะมา
แล้วก็มีการเอาผ้ามาคลุมรถอะไรด้วยนะคะ

จนกระทั่งมีตำรวจมาขอตรวจค้นที่บ้าน

ได้มีการพูดคุยกับญาติของผู้บาดเจ็บ
แล้วก็รับปากด้วยว่าจะรับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมด
เรื่องต้นตำรวจก็เลยแจ้งข้อหานายวิรัตินะคะ

เป็นเหตุให้เฉียวชนผู้อื่นได้รับอันตรายสาหัส

และไม่แจ้งเหตุให้เจ้าหน้าที่ทราบในทันทีด้วยค่ะ